คว้ามีดอิโต้ฟันคอชาย
ที่คิดว่าเป็นชู้กับภรรยาของเขา

ซึ่งจริงก็เป็นชาวบ้านแถวนี้ด้วยกันทั้งสิ้น
เห็นกันมานานแล้วฮะแต่ปรากฏว่าโอ้โห
ไปฟันเขาจนเขาตายนะฮะ

เพราะเธอกับผู้ชายคนนั้นไม่ได้เป็นชู้กัน
ปรากฏตัวภรรยาถูกฟันหน้าเหมือนกัน

อันนี้มีภาพวงจรปิดเห็นเหตุการณ์บางส่วนนะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะกล้องวงจรปิดทั้งสองมุมนะฮะ
นี่มุมแรกไม่มีเสียงแต่เห็นผู้ก่อเหตุคุณ
เอามีดเหมือนมีดพระเนี่ยยาวเป็นเมตรเลยไปฟันคนอื่นเขาแล้วนะฮะ
แต่อีกมุมหนึ่งก็เห็นแล้วก็ได้ยินเสียงคนที่อยู่ในเหตุการณ์

ผู้ก่อเหตุเป็นชายสวมเสื้อกล้ามสีดำเกงขายาวลายพราง
เดินถือมีดอิโต้บุกเข้าไปฟันคู่กรณีภายในร้านขายของชำ
หมู่บ้านสยามพัฒนาตำบลบางหัวเสืออำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
เหตุการณ์นี้มีคนเสียชีวิตหนึ่งคนเป็นผู้ชาย
และมีคนได้รับบาดเจ็บอีกหนึ่งคนเป็นผู้หญิงซึ่งเป็นภรรยาของผู้ก่อเหตุนี่แหละครับ
ตำรวจเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุนะฮะพบศพของนายบรรจบแก้วโนอายุห้าสิบสามปี
จมกองเลือดอยู่ด้านหน้าร้านนะครับมีแผลฉีกขาดเพราะถูกฟันบริเวณลำคอข้างขวา
ส่วนผู้บาดเจ็บถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลสำโรงการแพทย์ไปก่อนหน้านี้
ก็คือนางเขตบัณฑิตอายุห้าสิบสองปีผู้หญิงคนนี้ถูกฟันหลายแห่งเหมือนกันฮะ
ถูกฟันบริเวณท้ายทอยใบหน้าแขนแล้วก็ฝ่ามือนะครับ
ส่วนนายบุญเรืองเสนาวงผู้ก่อเหตุไม่ได้หนีไปไหนครับ
เดินข้ามฝั่งจากร้านขายของชำไปที่บ้านของตัวเขาเองนะฮะ
บ้านอยู่ตรงข้ามร้านขายของชำพร้อมกับมีดอิโต้ของกลางความยาวเกือบหนึ่งเมตร
รอมอบตัวกับเจ้าหน้าที่นะครับนี่ฮะชุดที่ใช้ในการก่อเหตุนะฮะ
นายบุญเรืองก็สารภาพบอกว่าผมเองไม่ได้รู้จักกับคนตายเหมือนกัน
แต่จับได้ว่าทั้งคนตายและภรรยาผมเนี่ยแอบมีชู้กันมาเป็นปีแล้ว
ตัวเขาเองขายที่ได้ห้าไร่ภรรยาเนี่ยก็เอาเงินไปเลี้ยงผู้ตายนะครับ
และผู้ตายเนี่ยก็ชอบมาเย้ยถึงหน้าบ้าน วันเกิดเหตุเนี่ยเขาทนไม่ไหว
เห็นผู้ตายมานั่งอยู่ร้านขายของชำฝั่งตรงข้าม ก็เลยเดินออกไปเลยฮะ
เอามีดไปฟันเลยนะฮะเขาพูดแบบนี้อยู่ในคุกยังมีศักดิ์ศรีมากกว่าให้มันมาเย้ยถึงหน้าบ้านนะครับ

พี่เป็นไงถึงถึงเป็นอย่างนี้ ฮะ มันเป็นชู้กัน มันเป็นชู้กัน เรื่องชู้สาว นานแล้วเป็นปีแล้วแต่นี่ เรื่องชู้สาวเรื่องชู้สาว เป็นมานานแล้วเหรอ
ไม่ไม่ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ ชู้ชู้ยังอยู่ในไหม ชื่ออะไรชื่ออะไร อ้าวเรื่องจริงอะ เออ ตายแล้วนั่นน่ะ ใครไม่รู้ไม่รู้จักชื่อมันหรอกอยู่ในคุกมีศักดิ์ศรีกว่านี้จะมานอนหงอยอยู่เนี่ยมันมันเย้ยหน้าบ้านเนี่ย เสียชีวิตแล้ว
เกินไป เกินไป อ่าเนี่ยผู้ก่อเหตุนะฮะเขาเหมือนเขาแค้นฝังใจ
เขาบอกว่าผู้ตายเนี่ยมามีเป็นชู้กับภรรยาเขาแต่เรื่องนี้นะต้องฟังคุณผู้ชมฮะ
คือเจ้าของร้านขายของชำคือป้าเพียรนะฮะป้าเพียรเป็นเจ้าของร้านในที่เกิดเหตุนี่แหละครับ
เพียรบอกว่านายบรรจบผู้ตายเนี่ยเป็นลูกค้าประจำมาซื้อของมานั่งเล่นโทรศัพท์ที่หน้าร้าน
แล้วก็มาเป็นแบบนี้โอ้โหมาเป็นสิบสิบปีแล้วนะคุณนะ
นายบรรจบเป็นคนในชุมชนนี่แหละฮะก็จะมานั่งอยู่หน้าร้านนะครับ
แล้วตอนนั้นภรรยาของผู้ก่อเหตุเองก็นั่งกินส้มตำอยู่กับเพื่อนสัก สี่ห้า คน
อยู่ที่หน้าบ้านฝั่งตรงข้ามร้านขายของชำก็คือหน้าบ้านของพวกเธอเองนี่แหละฮะ
แล้วอยู่นายบุญเรืองผู้ก่อเหตุเดินถือมีดอาดตรงเข้ามาหานายบรรจบ
แล้วใช้มีดฟันต้นคอจนนายบรรจบล้มลงจมกองเลือดและเสียชีวิตทันทีนะครับ
ส่วนภรรยาของผู้ก่อเหตุนะฮะก็คือผู้บาดเจ็บก็คือนางเขตเนี่ยนะฮะ
พยายามวิ่งเข้ามาห้ามปรามสามีเกิดการยื้อยุดฉุดกระชากมีดกัน
ทำให้ถูกนายบุญเรืองใช้มีดไล่ฟันจนบาดเจ็บสาหัสนะครับ
สุดท้ายลูกชายของนายบุญเรืองก็เข้ามาห้ามปรามได้ยินเสียงลูกชายไหมฮะ
พ่อพ่ออย่าพ่อพ่ออย่าเนี่ยนะฮะทำให้เหตุการณ์สงบลงนะครับ
ทีนี้ลูกชายของนายบุญเรืองผู้ก่อเหตุ
เข้าให้ปากคำกับตำรวจภูธรสำโรงใต้โดยเล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อห้าเดือนก่อนเนี่ย
กับแม่เคยทะเลาะกันหึงหวงกันนะครับแต่ลูกชายเองยืนยันเลยว่าแม่เนี่ย
ไม่มีพฤติกรรมชู้สาวกับนายบรรจบอย่างแน่นอนนะครับคาดว่าพ่อเนี่ยคิดไปเอง
ระแวงไปเองเพราะพ่อเป็นคนขี้หึงนะครับพูดตรงกับชาวบ้านคุณ
ชาวบ้านบอกแบบนี้ว่านายบรรจบผู้ตายเนี่ยไม่ได้ชู้สาว
ไม่ได้คบกับนางเขตผู้บาดเจ็บเลยไม่ได้ไปคบกับเมียชาวบ้านเลยนะครับ
นายบรรจบก็มาที่ร้านแห่งนี้เป็นประจำแล้วก็ไม่มีท่าทีเป็นชู้สาวกับนางเขตเลยนะครับ
ชาวบ้านเชื่อว่าผู้ก่อเหตุนะฮะคิดไปเองนะครับ
ขณะที่ตำรวจคุมตัวนายบุญเรืองไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่โรงพักนะครับ
ก่อนจะแจ้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาทำร้ายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็พกพาอาวุธมีดแล้วก็คุมตัวดำเนินคดีต่อไปนะครับ